มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะโพสต์ภาพเป็นลักษณะของเหยียบเต่า
จับเต่าหงายท้อง อ่า เอาไปแช่ช่องฟิตบ้าง เออ
คนที่เขาเป็นกลุ่มคนรักสัตว์เนี่ยเขามองว่านี่คือการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ก็คือสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยเอาภาพภาพนี้ไปแจ้งความ
ให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนที่มีพฤติกรรมทารุณกรรมเต่าตัวนี้แล้วนะคะ
นายโรเจอร์โลฮานันผู้ก่อตั้งสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย
นำหลักฐานก็คือเป็นภาพที่ผู้หญิงคนนี้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เอาภาพภาพนี้ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักลาดพร้าวค่ะ
ให้ดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว์
เป็นเหตุให้สัตว์ได้รับความทรมาน
ไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจตามพรบทารุณกรรมสัตว์นะคะ
นายโรเจอร์บอกว่าเห็นภาพรับไม่ได้ค่ะ
เนื่องจากพฤติกรรมส่อว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์
แม้ว่าภายหลังหญิงสาวผู้ก่อเหตุจะออกมาปฏิเสธ
ว่าเป็นเพียงการนำสัตว์ไปทำแบบนี้
เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเพื่อที่จะถ่ายรูป
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแกล้งอำเล่น
แต่ขอให้ไปอ้างกับศาลคุณโรเจอร์บอกแบบนี้เลย
เพราะอาจจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบ
และอาจจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ
เดินทางมาเป็นพยานในคดีกล่าวเพิ่มเติม
ตรวจสอบย้อนหลังในเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนี้
พบว่ามีรูปภาพและพฤติกรรมลักษณะทารุณกรรมสัตว์อีกหลายครั้ง
แม้จะมีคนเข้าไปตักเตือนจำนวนมาก
แต่เธอก็ไม่เคยหยุดโพสต์เรื่องราวลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
นอกจากนี้ยังแสดงวิธีการเล่นกับสัตว์เลี้ยง
ในรูปแบบที่พิษดารมาตลอดเลย
ขณะที่ตำรวจโรงพักลาดพร้าวบอกว่า
เบื้องต้นทราบบ้านของผู้หญิงคนนี้แล้ว
น่าจะอยู่ในพื้นที่ของโรงพักบึงกลุ่ม
ก็หลังจากนี้จะรวบรวมพยาหลักฐานพร้อมประสานไปที่ตำรวจ

ให้เชิญตัวผู้ที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปค่ะ

เขาทำแป๊บเดียวนะเอามาหงายท้องเนี่ย
ป๊บเดียวมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาไง

แต่มันมีภาพแบบเอาเต่าไปแช่ช่องฟิสไง
แล้วมายืดแข้งยืดขาอะไรแบบนี้ครับ
ด้วยลักษณะของเขาเนี่ยทางทางสัตวแพทย์ก็บอกว่ามันอาจจะเป็นอันตราย